วันศุกร์ที่ผ่านมาเราได้เล่าข่าวคุณเอ๋ปรินาไกรคุปไปแล้ว
คุณเอ๋เขาบอกมดดำอย่าร้อนตัว
ไม่ได้ร้อนตัวเอ๋คือว่า
เอาจริงวันนั้นคือพูดว่าเฮ้ยดาราที่ไปปาร์ตี้มันก็ส่วนน้อย
ซึ่งนางก็เอากลับมาแล้วนะนางก็พูดกลับมาแล้วว่า
ดาราที่ไปปาร์ตี้นางหมายถึงใคร
เขาบอกอ้าวนางหมายถึงใครนางหมายถึงน้ำหวานนางก็พูดอย่างนี้เลย
ถูกต้องแบบดาราไปร้านกาแฟหมายถึงใคร

แล้ววันนี้รู้สึกนางจะไปเสี้ยกับใครอีกคนนึงนะ

แล้วก็คนที่สี่น่าจะเป็นคุณซีศิวัฒน์

ของพี่นานาตอนนี้เขาอยู่อเมริกาค่ะ

แม่คุณนวัดก็ไลฟ์ถึงอกถึงใจจริง

ด้วยหลักฐานเอกสารผ่านเฟซบุ๊ก

กราบเรียนท่านปารีนาไกรครุป
นะฮะสสพักพลังประชารัฐ

เอกสารนะฮะแนบหนึ่งรูปท่าน

ภาพว่าผมหมายถึงบุคคลใด
ก็มีรูปคุณปรินาทำท่านี้ด้วยนี่

ตามที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ถึงตัวผมว่าเป็นคนน่าสมเพศ
คือวันนั้นคุณปารินาบอกน่าสมเพศอะนะครับ
ฟังแล้วดูด้อยค่าอีกมากมาย
จึงอยากเรียนข้อมูลที่ถูกต้องตามใบรับรองแพทย์
ให้กับสสปารีนา
ด้วยความเคารพท่านสอสออย่างสูง

หนึ่งรูปท่านเพื่อเป็นการยืนยันตัว
เขาบอกว่าเนี่ยตามที่ท่านให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
เกือบไม่รอดเพราะว่านี่ดูนะฮะ
ปอดอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อไว
โควิดสิบเก้านำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลว

ตับอักเสบชั่วคราวนะฮะจากบาดแผลของ ยารักษาไวรัสโควิด
วิตามินดีในเลือดต่ำนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนี่คืออาการที่คุณหมอเขาลิสต์มา
ตอนที่คุณนวัดอิสระไกรศรีเนี่ยไปทำการรักษา
โปรดติดตามัน